ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำผมอยากให้ฟังข่าวนี้และตรวจสอบครับ
เพราะว่าเสียหายครับ หลวงตา วัดป่าท่านหนึ่งรูปหนึ่งออกมาบอกว่า
มีวัยรุ่นมาใช้วัดของท่านเป็นที่นัดส่งยาบ้ากัน
แล้วถามว่าไอ้หนูไม่กลัวเหรอมาขายยาบ้ากันแบบนี้

อย่างนี้เลยฮะถึงบอกให้ท่านผู้ว่าดูและตรวจสอบหน่อย
กราบเท้าวัยรุ่นบ้านเสม็ดไปส่งยาบ้าที่อื่นเถอะครับ
อย่าส่งยาหน้าวัดโคกครึเลย
รู้ว่าท่านเส้นใหญ่ใช้รถตรามหาดไทยส่งยา
หลังจากโพสต์ดังกล่าวออกมานะครับ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบุรีรำ
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทันที
พระมหานารินทรปะสันโนนะครับ
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าหลวงตาซุดนะ
ท่านเป็นพระวัดป่าโคกครึในอำเภอพระพลาชัย
หลวงตาท่านยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
ที่วัดนี้ชอบมีวัยรุ่นมานัดส่งยากันยาเสพติดนะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เจอแต่เรื่องไม่ดี
ชาวบ้านมากล่าวหาว่าหลวงตาค้ายาบ้าบ้างมีเมียบ้าง
เรื่องฆ่าเทศแสนโหดบ้าง
กลายเป็นว่าหลวงตาตกเป็นจำเลยของสังคมทั้งที่ไม่เป็นความจริงสักอย่าง
มีอยู่วันหนึ่งนะครับท่านบอกท่านเจอแบบจ่ะ
มีวัยรุ่นคนหนึ่งมารอส่งยาเสพติด
หลวงตาเข้าไปถามถามซื่อเลยนะ

วัยรุ่นตอบว่าไงรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณวราพร
ใช่แล้วหลวงตา หลวงตาถามกลับไปบอกว่าโอ้โห
แล้วเองไม่กลัวถูกจับหรือไง
วัยรุ่นก็ตอบมาซื่ออีก
สบาย โอ้มีความมั่นใจสูงมากด้วย
ไม่มีใครกล้ายุ่งหรอกถามกันซื่อตอบกันตรง
พอเจอแบบนี้หลวงตาพูดไม่ออกครับ
หลวงตาท่านบอกว่าบวชเป็นพระอยู่ที่สุรินทร์
แล้วก็เดินทางมาสร้างวัดแห่งนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ไม่เคยมีผ้าป่าไม่เคยมีกระถิ่น

เก็บเล็กผสมน้อยไปจนกลายเป็นวัดแบบนี้แหละฮะ
ความจริง คือรำคาญ
เพราะว่าตมาโดนปรักปรำด้วย

ไม่ใช่จะมาสร้างวัดจากเงินเทศ
เมื่อวัยรุ่นมันวิ่งทางนี้บ่อยกลาย
เป็นว่าเขาก็ปรักปรำอัตมานี่ขายยาบ้า

ทั้งทั้งที่ความเป็นจริงต่อมาไม่เคยเห็นยาบ้าเลย

เดี๋ยวตำรวจก็มามาไม่หยุดไม่หย่อน

บอกว่าเขาไม่กลัวเพราะเขามีตรามหาทัยติด
คือวัยรุ่นที่เข้ามาส่งยาในพื้นที่ใช่ไหมครับ?
ใช่เพราะพวกนี้มันก็เข้ามาวัดบ้างเวลาทำงาน
แต่อาตมาไม่รู้ว่าเขาขายยา เอาทางฝ่ายปกครองของจังหวัดบุรีรัมย์ถ้าชี้แจงนะฮะอยากชี้แจงเรียนเชิญนะครับไทยรัฐทีวีครับ ค่ะ